เป็นช่วงเวลาที่การเมืองไทยน่าจะอยู่ในช่วงที่เข้มข้นร้อนแรง

ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา
ในยุคของช่อที่เป็นนิสิตเนี่ย
เป็นยุคที่เข้มข้นจริงๆ
เนื่องจากว่าเข้าปีหนึ่งปี สองพันห้าร้อย
เข้าไปไม่กี่เดือนก็เกิดรัฐประหารปี สี่เก้า ขึ้น

แล้วก็จบออกมาก็คือช่วงเวลาเดียวกับที่มีเหตุการณ์
สลายการชุมนุมแล้วก็สังหารหมู่ประชาชน

การสนใจทางการเมืองของเราก็เป็นไปอย่างเข้มข้นจริงๆ
แล้วก็ตอนนั้นเด็กคณะรัฐศาสตร์นะคะคงไม่ใช่แค่จุฬา
แต่ว่าในหลายๆมหาวิทยาลัย

มีความสนใจแล้วก็ตื่นตัวทางการเมืองในช่วงนั้นค่อนข้างสูง
ครับแต่ว่ารูปที่ถูกพูดถึงมัน
อาจจะพาดพิงไปถึงสถาบันด้วย
การจะบอกว่าพาดพิงหรือไม่พาดพิงไปถึงสถาบัน
ก็คงแล้วแต่การตีความ
หลายๆท่านก็คงเคยผ่านการถ่ายรูปรับปริญญามาแล้ว
ก็จะทราบดีว่ารูปรับปริญญา
เราก็แปด แอค สิบสอง แอค ไม่พอ
ก็มีกันเป็นร้อยเป็นพันแอคในแต่ละท่วงท่า
แต่ว่าสำหรับภาพที่เป็นปัญหาแล้วก็เกิดการตั้งคำถามกัน
ก็เป็นไปตามที่ช่อได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ไปก่อนหน้านี้
ว่ายอมรับว่าเมื่อมองย้อนกลับไป

แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดความไม่สบายใจ
เนื่องจากการตีความที่หลากหลายของแต่ละกลุ่มบุคคล
ซึ่งก็เป็นสิทธิของแต่ละท่านที่จะตีความ
ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
หากภาพนี้จะทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ

อย่างยิ่งที่ภาพนี้ได้ก่อให้เกิดบทสนทนาที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์ขึ้น

มีการใช้วาทะสร้างความเกลียดชัง
มีการพูดคุยกันที่นำไปสู่บทสนทนาที่ไม่ได้เป็นเป็นผลดีกับฝ่ายไหนเลย

แล้วก็ขอโทษที่ทำให้มีบทสนทนาที่ไม่สร้างสรรค์เกิดขึ้นในสังคมในยุคที่บ้านเมือง

ค่ะกระบวนการทางกฎหมายก็คงเป็นไปตามขั้นตอน

ก็ทางช่อเองยังไม่ได้รับแจ้งจากตำรวจ
ว่าเป็นการแจ้งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จริงหรือไม่อย่างไร
ก็คงต้องรอทางตำรวจว่าทางตำรวจจะแจ้งมาอย่างไรอย่างเป็นทางการ
ในขณะนี้ก็เรายังไม่สามารถดำเนินการหรือชี้แจงอะไรได้

ไปว่าก็คงต้องรอกระบวนการ

รับหรือเปล่ารับโดยข้อหาอะไร

การไปแจ้งความต่างๆนั้น ก็เป็นการ
ปรากฏตามข่าวแต่ว่าเรายังไม่ได้รับแจ้งจากตำรวจ

ของพรรคอนาคตใหม่เราพูดอยู่แล้วตั้งแต่

ทุกท่านได้เห็นกันอยู่แล้วว่ามันไม่ได้

ซึ่งเราไม่ได้เตรียมใจที่จะรับในเรื่องนี้
เราทำงานพรรคการเมืองตัดสินใจมาทำงานการเมือง

รับผิดชอบต่อการตัดสินใจของเราในครั้งนี้
แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เรื่องบานปลายไปถึง

แล้วก็อยากจะให้เป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่า

เสียหายต่อตัวช่อยังไม่เป็นไรเพราะว่าเราเป็นคนที่ได้ทำเรื่องนั้นเอง
ยังไม่เป็นไร เพราะว่าเราเป็นคนที่ได้ทำเรื่องนั้นเอง
แต่เสียหายไปถึงบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย

ชัดเจนว่า ตลอดหลายสิบ

ที่เป็นฝ่ายหัวก้าวหน้าฝ่ายที่เป็นฝ่าย

ได้เลย ต่อให้แก้ตัวได้ในสุด
ท้ายบั้นปลาย แต่ว่าชื่อเสียง
แล้วก็ความน่าเชื่อถือ ของ

ถูกทำลายไปหมดหรือว่าเกือบหมด

เพราะฉะนั้นขอร้อง

ชื่อว่า ประเทศไทย
มีจุดยืนร่วมกันแล้วใน

ประเทศไทยในระบอบรัฐสภาย่อมหมาย

อื่นไปได้ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะกระทบ